มาย ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจอ
เฟิร์นโหลดแล้ว แล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุก
สนับสนุนโดยไฮลักษ์รีโว
กิโลทองค่ำคืนนี้เอาใจวัยรุ่นวัยเรียน

ศึกษารั้วมหาวิทยาลัยวัยใสวัยเฟรชชี่
วันนี้นะคะการ์ตูนก็จะมาแข่งขัน
และแน่นอนค่ะสาวสถาปัตย์ถึกไม่แพ้ใครค่ะ

เห็นมิ้นตัวเล็กๆแบบนี้แต่เล็กพริกขี้หนูนะคะ
สำหรับเพื่อนๆอีกสามคนเตรียมตัวแพ้ไว้ได้เลยจ้า

คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นแชมป์ครับผม
รายการกิโลทองเตรียมเงินแสนไว้รอผมได้เลยครับ
พวกเขาทั้งสี่คนจะได้พบเกมการตักสุดแปลกในรอบต่างๆ ดังนี้
กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันทั้งสี่คน
ตักได้น้ำหนักน้อยสุดจะต้องกลับบ้านไปก่อน
โดยในแต่ละรอบจะมีโจทย์ในการแข่งขันแตกต่างกันไป
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกิโลทอง
สังเวียนแห่งการตักที่ไม่ว่าใครก็สามารถคว้าเงินแสนกลับบ้านได้
ตักได้เท่าไหร่ เอากลับบ้านไปเล
เอาละครับคุณผู้ชมครับผม
วันนี้ก็เข้าสู่การแข่งขันของเรานะครับกับรายการกิโลทอง
ซึ่งผู้เข้าแข่งขันวันนี้ ชื่นใจมาก ค่ะ
หน้าตาดีทุกคน อ๋อเราคัดเฉพาะคนหน้าตาดีมา เอาเป็นว่าเรามา

ครับผม เอาละครับวันนี้เราขอต้อนรับ ค่ะ
นะครับผู้เข้าแข่งขันที่เป็นดาวและเดือนมหาวิทยาลัย
คณะอะไรมหาวิทยาลัยอะไรคะ

เป็นดาวคณะสถาปัตยกรรมค่ะ
อยู่ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ
นเรศวร

ถามเรื่องของความสามารถพิเศษหน่อยนะคะ

มันใช่เหรอครู เอางี้ เออนะ

ก็สวยก่อนต้อง ถึกอดท สวย สามารถ
ต้องถึกอดทน แล้วก็ต้องร่วมกิจกรรมกับเขาได้

แล้วงี้เขาบอกว่าในการประกวดดาวเดือนเนี่ยมันจะต้องมีกิจกรรม
จะต้องมีเขาเรียกว่าอะไรอะ ความ สามารถ พิเศษ เออใช่ ไหม
เพื่อที่จะแสดงให้เขาเลือกว่าเราเป็นดาวเป็นเดือนประจำคณะสถาปัตย์

เฮ้ยระบำแขกเหรออะมาดนตรีมา อะไรอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย
จังหวะโยกคอของน้องเนี่ยมันบาดใจพี่เสียจริง
สำหรับนักตักคนแรกน้องการ์ตูน
ดาวจากมหาวิทยาลัยนเลศวร
ว่างๆสอนพี่โยกคอแบบนี้บ้างนะจ๊ะ

มีใครแบบว่าแอบกลัวพิเศษไหม?
นู่นเลยนู่นเลยโอ้โหล่ำๆเลยงั้นนะ ตัวเออ

นี่
ทำยังไงถึงจะได้มาเป็นดาวเดือนแบบที่คุณก๊อฟเป็นบ้าง

แทงตาได้ไหมเนี่ย อย่าแทงตานะอย่าแทงตานะ

ขวัญใจวัยรุ่นฝั่งทนต้องยกให้หนุ่มคนนี้เลยครับน้องก๊อฟ
เดือนคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยสยาม
ไว้วันไหนพี่ไปเยือนถิ่นพาพี่แว้นบ้างนะครับ

มื่อกี้เนี่ย นี่
น้องสาวคนสวยของเราน้องมิ้นครับ
น้องมิ้นครับ เอ่อตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนชั้นอะไรครับ ค่ะ
เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ ชั้นปีที่สี่ เฮ้ยหน้ายังเด็กเลยอะปีสี่ แล้ว อะ เออ เออหน้าเด็ก มากเลยนะ ความสามารถพิเศษตอนการประ เถิน ค่ะ
กวดวันนั้นโชว์อะไรเอ่ย โชว์อะไรไปคะ วันนั้นเหรอคะวันนั้นโชว์ลำตะลีกีปัดค่ะ ใช่ ค่ะ ไม่มีพัด มือก็ได้ ตาลีกีปัดที่มีพัดป่ะ ของภาคใต้ โชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมต้องมีพัดไหม ไม่มีพัด เอามือเอาก็ได้อะตาลีกีปัดค่ะ แหมน้องมิ้นแค่จังหวะเวียง
พัด ผมนี่ก็รู้สึกร้อนวาบ อยากโดนพัดขึ้นมาทันทีเลยแหละครับ แม่ แต่ว่าเอ๊ะเขาบอกว่าสวนดุสิตเนี่ยเบเกอรี่อร่อยอร่อยว่างๆอะพาพี่ไปชิมหน่อยสิครับ ตัวเล็กที่สุดเลยในวันนี้เท่าที่พี่เห็นนะสังเวียนกิโลทองแบบนี้เราจะเอาอะไรไปสู้กับเขาอะคะ อ๋อโอ้ขาใหญ่ปะ เออ พี่เห็นขาหนู หนูมีหลักฐานที่มั่นคงพี่ยัง ไงหนูก็วิ่งทันเขาหนูไม่

แต่ก็ขาใหญ่ครับครับผม น้องธันวาครับ เฮ้ย กรี๊ดดังกว่าตอนพิธีกรเปิดตัวเอง
คุณธันวาเป็นดาวเดือนที่คณะอะไร

คม ตาโต คมๆใช่ ใช่ครับ

จริงเหรอนี่เหรอสเปคเลยเหรอ ชอบไหมชอบไหมชอบไหม
ใครก็พูดแบบนี้ทั้งนั้นแหละ พี่แยกตัวไม่ถูกแล้ว
อย่าไปกลัว
ตอนที่ไปประกวดเนี่ยนะครับเราได้แสดงความสามารถพิเศษอะไรครับผมครับผม
คนนี้เขามีลำอินเดียมีตาลีกีปัตมีเต้นคุณอะ
ร้องเพลงครับ ร้อง เพลง ร้องเพลงปรบมือ ใจเย็นก็เริ่มจะช้าดาดาดีดาดาใจเย็นก็เริ่มจะช้าดาดากูหวั่นไหว ไม่รู้จะพูดยังไง
และนักตักคนสุดท้ายของเราในวันนี้น้องธันวา
แค่อ้าปากร้องเพลงนี่ก็เพราะแล้ว
แบบนี้สิถึงได้เป็นเดือนนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีประทุม
เราก็ได้ทำความรู้จักกับผู้เข้าแข่งทั้งสี่ท่านแล้วนะครับ
ตอนนี้ถึงเวลาแล้วสำหรับเกมในรอบที่หนึ่ง
กติกาการแข่งขันในรอบที่หนึ่ง
เพื่อลุ้นว่าใครจะได้อุปกรณ์ชนิดใด
ซึ่งสิ่งของแต่ละชิ้นก็จะมีขนาดและความยากในการตัก
ที่แตกต่างกันออกไป

ยังไงเนี่ยเป็นเป็นเป็นดาวเดือนหรือเปล่า
เป็นดาวมหาลัยเปล่า กำลังกำลังจะไปประกวด
ก็จะมาให้พี่สองคนสแกนค่ะว่า
โดยรวมแล้วว่าหนูพอจะผ่านไหม

ไหนดูดิน้องเม้ง แต่งมาสักขนาดนี้ จ๋า

อ้าวแล้วงี้สิ่งของปริศนาคืออะไรล่ะ

แต่โทรหาทีมงานแป๊บหนึ่ง

โทรศัพท์

ได้แล้วใช่ไหม เออได้แล้ว นี่ จัดมา

คุณผู้ชมครับสิ่งของปริศนาในรอบนี้

สิ่งของปริศนาที่นักตักทั้งสี่คน

ก็คือตุ๊กตา สายแบ๊วน่ารักวัยละอ่อนอย่างดาวเดือนทั้งหลายเนี่ย
ก็ต้องเหมาะกับตุ๊กตานี่แหละครับ มีหลายขนาดให้เลือกด้วยกันนะครับ
ตักได้ตามใจชอบอยู่ที่ว่าจะได้อุปกรณ์ในการตักที่เอื้ออำนวยหรือเปล่า

ประกอบไปด้วยกล่องแบนกล่องพิซซ่ากล่องกระดาษสา
กล่องของขวัญ กล่องทรงกลม กล่องพัสดุ กล่องรูปหัวใจ
กล่องจับฉลาก กล่องทรงสูง
ได้เป็นกล่องหัวใจอะค่ะ ปากมันกว้างดี น่าจะตัก ง่ายฟุ้งฟิ งค่ะ ทำไมถึงอยากได้เป็นกล่องหัวใจ ปากมันกว้างไม่ไม่ เกี่ยวกับมันน่ารักไม่อยากได้ และกล่องไหนแบบว่า
น่าจะเป็นกล่องกลมๆอะค่ะที่ปากแคบ
กลมๆไอ้ที่มันไม่ ไม่ใหญ่มากใช่ไหม ใช่

เอาล่ะ คุณการ์ตูนคะ อยู่ที่คุณเลือกเองแล้วค่ะ
คุณเป็นคนเลือกคนแรก หนึ่งถึงเก้า หมายเลขไหนดี

การ์ตูนอยากได้กล่องหัวใจแต่ไม่เป็นไรครับ
ถ้าไม่ได้ก็เอาหัวใจพี่ไปแทนละกันนะจ๊ะ

ห้า ตอนตักข้าวนี่พี่ว่าลำบาก
ทำไง ดีล่ะเนี่ย อย่าไป คิดไม่แน่ไม่แน่ทำยังไงดีเหรอ

น้องเขาเอารถ มา ต้น ไม่ ไม่ เซอร์ไพรส์

ก๊อฟอยากได้ชิ้นไหนเป็นพิเศษไหมจากที่ดูดู

คุณกอล์ฟคะหมายเลขห้าเลือกไม่ได้แล้ว

น้องก๊อฟครับอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับ
ถ้าจะมาขอใช้หัวใจอันเดียวกับน้องการ์ตูนเนี่ย
พี่ก็ขอให้น้องได้กล่องเล็กๆใบจิ๋วๆเถิดเพียง
อบนี้แน่นอน มั่นใจแค่ไหน ให้สองร้อยเลย ครับผม ได้ มั่นใจดีครับ ถ้าเต็มร้อยผมให้สองร้อยเลย อยู่ที่มิ้นท์ค่ะ มิ้นท์ต้องเป็นคนเลือกเองห้ากับเก้าเลือกไม่ได้แล้วหนึ่งถึงแปดหมายเลขไหนดี

กับใคร คุณธันวานอกจากคุณจะเป็นคนที่หน้าตาดีแล้วเนี่ยคุณยังเป็นคนที่ด้วยค่ะ หมายเลขห้าหมาย
เลขสามหมายเลขเก้าเลือกไม่ได้แล้ว หนึ่งถึงแปด หมายเลขไหนดี หมายเลขสี่ครับ สี่ แม่คารมเนี่ยเป็นต่อแต่ไม่รู้จะได้กล่องเป็นต่อด้วยหรือเปล่านะ ขอให้โชคดีละกันนะหมายเลข จากการวิเคราะห์ของธันวา
ในรอบนี้ใครได้เปรียบเสียเปรียบที่สุด งั้นผมได้เปรียบอยู่แล้วครับ ได้เปรียบในเรื่องไหน คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นแชมป์ครับผม นี่ กลัวจะคารมเป็นต่อรูปหล่อโบกแท็กซี่กลับบ้านก่อนเลย ใช่แล้ววะ Golden Item แต่ละคนนี่สูสีกันจริง ๆ เลยล่ะครับ และสำหรับ Golden Item

นะครับคนที่ทำกิโลทองได้น้อยที่สุด กลับ
บ้านทันทีคุณตักได้เท่าไหร่ เอากลับบ้านไปเลย
เวทนาจริงๆครับผม มันยังไงอะ มันไม่ค่อยเข้าเหรอคะ ก็ต้องเลือกตั้งแต่แบบตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่เข้าเออ โอ้ แล้วตอนออกก็ค่อนข้างที่ถ่ายเทยากมันไม่ ค่อยเข้ารูมันไม่เข้า
ใช่ไหม นะถ้าเป็นไป ใช่
ได้อยากจะ วิ่งลงไปช่วยตักแล้วนะเมื่อสักครู่เนี่ย เออ สำหรับหนุ่มๆของเราก็นะไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม ใช่ สามชิ้นนี้ต้องบอกว่าอานุภาพใกล้เคียง ไม่มีปัญหาน้องมิ้นก็ยังไม่มีปัญหาอะไรน้องมิ้นก็ ตักเร็วมากด้วยวิ่งไวด้วย
กันไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครจะอยู่ใครจะรอดนะครับและ

โห สองกิโลหนึ่งกิโลแปดขีดหนึ่งกิโลเจ็ดขีดและหนึ่งกิโลสองขีดค่ะ
ผู้ชมครับ รายชื่อแรก ที่
ครับรายชื่อผู้ต่อไปผ่านเข้ารอบกับกิโลทองที่หนัก
ลองเรามา เขาคนนั้นคือคุณ ค่ะ
คุณมิ้นครับ

คู่หน้า ค่ะ ผ่านเข้าไปสองแล้ว และผู้ผ่
เข้ารอบคนสุดท้าย คุณการ์ตูนครับ ยังเหรอ เราแบบ เรายังไม่ได้เลยฮะก็ เอาละครับคนสุดท้ายคุณผู้ชมที่ทำกิโลทองสูงรองลงมาผ่านเข้ารอบทันที ยังยังยังยังไม่ได้ประกาศน้ำหนักเลย ต้องรอก่อน
คือคุณ เป็นการตัดสินที่ไม่ยากสำ

ถ้าเป็นเรื่องของการตักแล้วเฮ้ย
ผมว่าไปฟังกันเองดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าไม่ยุติ
ธรรม คุณก๊อฟครับ ขอแสดงความเสียใจที่ต้องกลับบ้านด้วยนะครับ ยังไฟส่องสว่างขนาดนี้จะกลับบ้านได้ยังไงนะในรอบนี้นะคุณก๊อฟทำกิโลทองเฉือนชนะคุณการ์ตูนทำกิโลทองไปได้ถึงหนึ่งกิโลเจ็ดขีด หัวใจแตกสลายกระดาษ

ครั้งต่อไปนะครับ